ยังอยู่ที่สุรินทร์คุณผู้ชมมีเพจหนึ่งเขาแชร์วัดดังวัดหนึ่ง
ทำพิธีสะดอกเคราะห์ด้วยการปล่อยงูพิษงูเห่างูจงอาง
ปล่อยออกไปตามพื้นที่ต่าง
เอาแล้วปล่อยเราไปเข้าบ้านชาวบ้านไหมอะ เนี่ยชาวบ้านถาม
เอาแล้วมันจะมามาฉกมากัดฉันไหมล่ะ สะดอกเคราะห์หรือว่า
ปล่อยเคราะห์หรือยังยังไง วัดชี้แจงบอกว่าทำครั้งเดียวแต่ชาวบ้านก็บอกก็ไม่ควรทำ
คือทำกี่ครั้งมันก็อันตรายหรือเปล่า เออชาวบ้านบอกว่าไปปล่อยเต่าปล่อยปลาดีกว่า
ปล่อยงูมันก็เลยเข้าบ้านชาวบ้านทำยังไงล่ะ แล้วเป็นงูเห่างูจงอางด้วยอะ
ต้องงูมีพิษทั้งนั้นเลยคุณผู้ชมเอาไปดูมีเรื่องราวในเพจของเฟซบุ๊กบิ๊กเกรียน
เขาโพสต์แล้วก็แชร์คลิปข้อความบอกว่าสังขทานปล่อยงูบ้านอ่า
สังกฐานปล่อยงูชาวบ้านภาวะหนักวัดแห่งหนึ่งทำสังกฐานภาคพิษดาร
ให้ญาติโยมถวายงูมีพิษงูเห่างูจงอางแถมประกาศต้องการงู
ต้องการที่จะปล่อยงูพวกนี้สู่ธรรมชาติด้วยเอ้ายังไงกัน
นะฮะก็เลยเดือดร้อนชาวบ้านสิคือชาวบ้านที่เขาอยู่ข้างข้างวัดใกล้ใกล้วัดอะ
เขาก็เขาก็กลัว เออเดี๋ยวงูมันจะไปฉกวัวฉกควายตาย กลัวสิคะ
แล้วไปฉกชาวบ้านเนี่ยทำยังไงนะเขาก็เลยโวยวายบอกว่า
แหมพระครับพระจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะฮะผู้สื่อข่าวก็ไปตรวจสอบ
ไปพบวัดต้นเหตุของกระแสข่าวนี้คือวัดสว่างโสพลอยู่บ้านหนองกระบือ
ตำบลตานีอำเภอปราศาสตร์จังหวัดสุรินทร์
มีพระปิยนัทขันติโกเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสบอกว่า
พิธีสังขทานปล่อยงูในเพจที่มีการแชร์ที่การพูดถึงเนี่ยจัดขึ้นจริง
มีโยมรายหนึ่งนำงูเห่ากับงูจงอางรวมทั้งหมดเนี่ยสิบห้าตัว

ให้พระท่านทำพิธีสะดอกเคราะห์ต่อชะตาเสริมดวงเสริมบารมีตามความเชื่อส่วนบุคคล
โดยงูสิบสองตัวให้หมองูจับไปปล่อยในป่าลึกต่อแล้วนะ
แล้วเหลืองูสามตัวนะฮะมีทั้งติดตะข่ายของชาวบ้านบ้างถูกตีตายกันบ้าง
ปล่อยไปแล้วถูกรถเหยียบตายกันบ้างสามตัว
ส่วนกระแสข่าวในโซเชียลที่ว่ามีการปล่อยงูมาก ยี่สิบถึงสามสิบ ตัวนั้นไม่เป็นความจริง
อยากให้ความเป็นธรรมกับวัดด้วยนะฮะแล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรก
ที่มีการทำพิธีตามที่ญาติโยมเชื่อแล้วเอางูไปให้พระทำพิธีให้
ขอให้พระทำพิธีไม่ได้มีการจัดขึ้นหลายต่อหลายครั้งตามที่เป็นข่าว
ซึ่งต่อไปคงไม่รับแล้วนะใครจะไปให้พระทำแบบนี้ไม่รับแล้วนะ
อย่าเอาไปนะฮะไม่อยากทำอีกแล้วก็ยังไม่พบว่ามีใครนำงูไปปล่อยอีก
ถ้าจะปล่อยขอให้เป็นปล่อยเต่าปล่อยปลาในสระของวัดละกันนะครับ
ตรงโยมพิธีนิยมไม่ได้ว่าจัดหลายครั้งเหมือนที่เขาให้ข่าวนะ
คือเรื่องนี้โยมบางคนในในหมู่บ้านนี้บางคนยังไม่รู้ข่าวด้วยซ้ำ
นายลือชัยผูกดีบอกว่าชาวบ้านในพื้นที่ไม่ได้กลัวขนาดนั้นหรอก
ใครก็กลัวงูแหละนะฮะพอมีข่าวว่าปล่อยงูเยอะงูจงอางงูเห่า
ประมาณสักหลายตัวเนี่ยชาวบ้านก็บอกว่าจริงมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น

อันนี้ชาวบ้านบอกแค่คนเดียวนะย้ำว่าคนเดียว
หลวงพ่อเขาก็มีการสร้างวัดพัฒนามาต่อเนื่อง
ญาติโยมในพื้นที่ก็เลื่อมสายศรัทธาเป็นอย่างดีนะฮะแล้วก็ซื้อเตียงคนป่วยให้คนอื่นๆซื้อรถเข็นคนป่วยให้ทุนการศึกษาเด็กนักเรียนยากไร้มอบของใช้ไฟฟ้าให้กับโรงเรียนและก็หน่วยงานในพื้นที่มาตลอดไม่ถึงกับ
สังขทานปล่อยงูเป็นประจำหรอกคือชาวบ้านก็ช่วยออกรับแทนให้แหละว่า
คือวัดเขาทำดีมาตลอดแต่ว่าการปล่อยงูที่ว่าเนี่ยทำครั้งเดียว
ทำครั้งเดียวแต่ว่าก็ขอละกันเขาไม่อยากให้ทำเพราะเดี๋ยวงูมันจะไปฉกคนตายทำยังไง
แต่ก็คือต้องตอบคำถามชาวบ้านด้วยว่าแล้วทำไมต้องปล่อยงูมีพิษ
มันมีที่มาที่ไปยังไงทำไมต้องเป็นงูมีพิษอะไรแบบไหน
นี่ก็ต้องอธิบายด้วยค่ะคือถึงแม้มันจะเป็นครั้งแรกแต่ว่า มันเหมือน เหมือนปล่อยจระเข้เข้าป่าอย่างเงี้ยเหรอคะคือมันก็อันตรายคือมันก็แหมมันก็